ให้ดูอันนี้หน่อยค่ะเกิดขึ้นที่ทางรถไฟอีกแล้ว
อ้าวรถไฟกำลังมาแล้วรถไฟเห็นอยู่ข้างหน้าอ่า
เฮ้ยกระบะทำไมมาคาอยู่ตรงทางรถไฟแบบนี้
เครื่องดับ เครื่องดับเครื่องดับ ฝ่าฝืนเหรอ

อาจจะรถติดแล้วไหลหรือเปล่า หรือหรือเป็นอะไร
วูดวูดเสียงรถไฟอยู่แบบนี้
ออกทันไหมอะคะ
โอ้รถติดเฉยเลย
โหได้ยินเสียงหวุดรถไฟมาแต่ไกลไหม
เสียงหวูดที่ได้ยินเรายังมองไม่เห็นเลยกระบะอยู่ตรงไหนอะ
พอเข้ามาใกล้ถึงเห็นว่าอ๋อกระบะมันจอดคาอยู่แบบนี้
พี่บอกรถเสียใช่ป่ะ เออรถเสียดิจอดอย่างนั้นน่ะ
แล้วอะไรอะฆ่าตัวตายเหรอพยายาม
สัญญาณกั้นเหรอหรืออะไรคุณผู้ชมเข้าไปดูอีกแบบใกล้ใกล้
เข้าไปอีกหน่อยนึงจะเห็นว่ามีคนพยายามช่วยดัน
เห็นไหมรถเสีย รถเสีย โอ้โหแล้วมาเสียตรงรางเนี่ยนะ
ไม่ได้เสียพี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชมแต่เดี๋ยวจะให้ดูสภาพ
รถกระบะที่เห็นแบบนี้ มันโหลดเตี้ย แล้วมันติดคาอยู่ตรงรางรถไฟมันไปต่อไม่ได้ อ๋อมันมันโหลดโหลด

ต้องช่วยกันเข็นให้พ้นอะ แต่รถไฟเขาเตรียมไงเขาเตรียมเบรกมาตั้งแต่ ไกลเลย
ใช่ นี่เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอโคกโพที่ปัตตานีนะคะ
อย่างที่บอกว่าใต้ท้องมันไปติดกับตรงรางรถไฟนั่นมันไปต่อไม่ได้อะ
รถด่วนขบวนนี้เนี่ยเป็นรถขนส่งสินค้าค่ะวิ่งสถานีตาแปดปัตตานี
แล้วต้องมาเสียเวลาหยุดรถเนี่ยประมาณสักสิบห้านาทีได้เพื่อเพื่ออะไรเพื่อให้กระบะเนี่ย
เขาได้พยายามเอาออกไปจากรางให้มันพ้นหลังจากนั้นรถไฟก็เดินทางต่อได้ตามปกติค่ะ
เอ้าระวังนะไอ้กรณีแบบนี้ไอ้ที่รถโหลดทั้งหลาย
แล้วข้ามไม่พ้นทางรถไฟมันเคยเกิดขึ้นมาแล้ว
แล้วเหตุการณ์นี้นี่ยังดีนะเนี่ยที่รถไฟหยุดรถได้ทัน
ถ้าหยุดไม่ทันนี่ก็ กลายเป็นข่าวเศร้าเลยนะคะ